กับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐ

วันนี้นะคะเราจะนำเสนอร้านนี้เลย
บอกเลยว่าเป็นเล้งแซ่บก๋วยจับยวน

วันนี้เลยพาไปทานเล้งแซ่บก๋วยจับยวนเฮียยศท่าข้าม
ต้มเล้งเนี่ยเขาจะใช้เล้งคอคัดพิเศษ
ผ่านการต้มด้วยเตาถ่านนานถึงสี่ชั่วโมง
เนื้อนี่นุ่มเด้งเลยเปื่อยละลายในปากเลย
น้ำซุปเล้งปรุงรสจัดจ้านตามสูตรของร้าน
เพิ่มเติมความเปรี้ยวปรี๊ดด้วยมะนาวค่ะ
พริกและผักชีใบเรื่อย

ส่วนก๋วยจับยวนนะคะจะมีผักคณะต้นเล็ก
หมูยอหมูเด้งเลือดหมูกระดูกหมู

หอมเจียวและพริกไทยป่นเครื่องแน่นมากอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลย
ใครสนใจอยากจะสั่งซื้อหรือไปทานนะคะ
ยังไงถ่ายภาพหน้าจออันนี้ไว้ก่อนได้เลยนะ

เอาล่ะใครที่จดไม่ทันอยากจะสั่งมาทาน
รวมไปถึงคุณผู้ชมที่อยากให้เราไทยรัฐทีวีช่วยโปรโมทร้านของคุณ
บอกแบบนี้บอกกันทุกวันว่าไทยรัฐทีวีของเรา
พร้อมจะจับมือพ่อค้าแม่ขาย
แล้วเราเนี่ยนะครับจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกคนสู้นะคะ